ไปดูอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะครับ
เพราะว่ารถบรรทุกน้ำมัน สี่หมื่น ลิตร
ขับลงเขาเสียหลักฮะพลิกคว่ำน้ำมัน
น้ำมันรั่วไหลไฟลุกเกือบท่วมป่าคุณ

เพราะคนขับยังติดภายในรถนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะไฟโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะฮะ
กู้ภัยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งระดมฉีดน้ำสกัดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่ารถบรรทุกน้ำมันหัวลากสิบแปดล้อนะฮะ
จากชนบุรีหลุดโค้งพลิกคว่ำข้างทาง
บริเวณจุดชมวิวบ้านห้วยไคร้ที่ถนนสายภูเรือท่าลี่
ตำบลโคกใหญ่อำเภอท่าลีจังหวัดเลยนะครับ
ทำให้น้ำมันเบนซินและดีเซลที่บรรทุกมาคุณ
สี่หมื่นลิตรนะฮะมันรั่วไหลออกมา
ไฟลุกไหม้ท่วมทั้งหัวลากแล้วก็ตัวพ่วง

โฟมฉีดเพื่อป้องกันรถระเบิดซ้ำด้วย
ใช้เวลาถึงห้าชั่วโมงนะครับจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่คนขับรถคุณถูกอัดก๊อปปี้อยู่ในรถ

เพราะว่าเขาถูกไฟคลอกจนดำเป็นต่อตะโกนะครับ
ต้องใช้เครื่องตัดทางงัดร่างออกมานำศพออกมา
ก็คิดดูสิตอนแรกที่เกิดอุบัติเหตุ
เจ้าหน้าที่เขายังไม่สามารถเข้าไปงัดร่างตัดถ่างแล้วก็นำร่างออกมาได้
เพราะว่าไฟมันยังโหมลุกต้องฉีดให้ดับก่อนนะฮะ

กำลังส่งน้ำมันเบนซินและดีเซลสี่หมื่นลิตร
ไปที่ด่านพรมแดนบ้านนากระเซ็งที่อำเภอท่าลีจังหวัดเลยนี่แหละครับ
เพื่อส่งไปบ้านแก่นเท้าแขวงสยบุรีสปลาว
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุนะฮะคนขับคือได้จอดถามเส้นทางกับชาวบ้านก่อน
จังหวะขับลงเขาเกิดเสียหลักครับ
พุ่งไปที่ไหลทางด้านขวาจนพลิกคว่ำ
จากนั้นหัวลากแล้วก็ตัวพ่วงมันหลุดจากกัน
ทำให้น้ำมันที่บรรทุกมา สี่หมื่น ลิตรรั่วไหลออกมา
ประกายไฟแล้วก็ไฟลุกท่วมแบบนี้นะครับ
สำหรับศพของคนขับถูกส่งไปตรวจชนะสูตรอย่างละเอียด

คาดว่าคือนายไทม์มาลาศรีอายุ ห้าสิบแปด ปีเป็นชาวชนบุรี
ซึ่งเป็นชื่อที่ระบุในเอกสารผ่านด่านสุรกากรนะครับ

แล้วก็ประสานไปยังบริษัทน้ำมันเพื่อขอข้อมูลคนขับ
ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะฮะ
ต้องไปตรวจสอบสภาพรถต่อนะครับ
ลงเขามาแบบนี้เบรกใช้การได้ไหม
หรือว่าลมเบรกเป็นยังไงบ้างนะครับ ใช่ค่ะ